ต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งขับรถอยู่ดีค่ะ
ต้องเบรกเอียดเลยนะคะแล้วก็ขยี้ตาสิบแปดรอบ
เพราะเนี่ยค่ะขาใหญ่มานอนขวางถนนแบบนี้
เหลือมค่ะความยาวสักประมาณห้าเมตรนะคะ
แถวอุตสาหกรรมเหมราชบ่อวินศรีราชาคุณ
สุดท้ายก็ต้องแจ้งกู้ภัยมาจับแบบนี้
เขาขดเป็นเลขอะปุ้ย เป็นเลขอะไรล่ะเธอ
นี่ไง กลมเห็นไหมนั่น เลขอะไรอะคะ
คุณผู้ชมลองส่งไลน์มาบอกเราได้หน่อยไหมนะคะ
กู้ภัยเพียวเยี่ยงไทยนะคะรับแจ้งเหตุ
ประชาชนบอกว่าเดือดร้อนรถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะคะ
สุดท้ายต้องมาจับมันแบบนี้ค่ะเพราะมันนอนขวางไงไปขับรถชนมันทับมันเดี๋ยวมันก็ตายเป็นเรื่องอื่นอีกนะคะกู้ภัยไปถึงต้องตะลึง
ความใหญ่โตมโหลานของมันนะฮะความยาวกว่าห้าเมตรค่ะนอนขดเป็นเลข อาราบิก เออนะคะขวางถนนแบบ no สน no care แบบนี้นะคะ
สุดท้ายกู้ภัยใช้เวลาสักประมาณสิบนาที
จึงจะสามารถคืนพื้นผิวการจราจรให้กับประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาแถวนั้น
จอขึ้นให้แล้วเนี่ยเห็นไหมขดเป็นเลขอะไร
นั่นแหละค่ะเห็นเองนะคะ
ส่วนเจ้างูเหลือมเนี่ยถูกจับใส่กระสอบเพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ธรรมชาติที่ว่าแถวนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
ทีนี้ไปถามชาวบ้านคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็โทรไปแจ้งเหตุกับกู้ภัยเล่าบอกว่า
ระหว่างขับรถกลับบ้านแสงไฟหน้ารถเนี่ยมันไปกระทบกับอะไรบางอย่าง
กลางถนนต้องแตะเบรกแบบเอี๊ยดกระทันหันเลยนะคะ
พอจอดรถลงไปดูเอ้างูเหลือมตัวใหญ่มากค่ะ
สุดท้ายแล้วก็ต้องโทรแจ้งกู้ภัยแต่เขาเชื่อลึกว่างูเหลือมตัวนี้มาให้โชคให้ลาบเขา

เดี๋ยวจะไม่ครบข่าวจะจบไม่ได้